เดี๋ยวเราจะพาไปดูมิติใหม่ใหม่ใหม่ใหม่ใหม่

ก็คือคือคือ พอแล้ว

ภารกิจของสาวเต้ยจรินพรกับการวิ่งแก้บน สิบ กิโลนะคะ
แต่ว่าไปมามีการดิวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ถึงบอกว่าเป็นมิติใหม่มีการต่อรองด้วย
กิโลไฮมันไกลไป

เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเขามีการต่อลองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงบ้าง
ครั้งก่อนสาวเต้ยเนี่ยแค่วอร์มโอ้ยยืดเส้นเป็นยังไง

เส้นมันยึดต้องพักไปก่อน

ล่าสุดเจ้าตัวประกาศข่าวดีว่าได้ร่วมกวนนักแสดงมาวิ่งแก้บนแล้วนะจ๊ะ

แต่ยังมีครั้งนี้นะวิ่งได้แค่หกกิโลเท่านั้น

หนูขอร้องล่ะที่หนูสัญญาเอาไว้สิบกิโล

อีกสี่โลขอมาแก้ตัวอีกรอบก็แล้วกัน

ได้ไปมาแล้วค่ะแต่ว่าเต้ยยังวิ่งไม่ครบ

ขอแบ่งเป็นครึ่งครึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย

ก็แก๊งเดิมก็ต้องไปวิ่งกับเต้ยอีกรอบนึง ดิวกับท่าน

เอาล่ะการต่อรองเกิดขึ้นแล้ว

เกี่ยวกันเออพามาดูความน่ารักของน้าเต้ยละกันและหลานสาวตัวน้อย
มารินลูกสาวแม่มิวนิถาค่ะ หน้าหลานคู่นี้เพิ่งจะมีโอกาสได้เจอกันครั้งแรก แล้วลูก
ณเต้ยโดนตกไปเต็มเลยจ้า
เต้ยเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเพิ่งจะมีโอกาสได้เจอหลาน

ว่าสาวน้อยคนนี้ฉายแววแบบความเทลนด์นะ

ตั้งแต่มารินเกิดมาเต้ยยังไม่เจอมารินเลยค่ะ

แต่ว่าเวลาให้เล่นฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์น่ารักอะเขาไม่เอาค่ะ

ดูเป็นแบบผู้หญิงที่แบบลุยอะไรอย่างนี้น่ารักดี

เขาสังเกตจากการใช้แอปพลิเคชัน
มาหวานดอกไม้น้องไม่ค่อยชอบ

ฉันบนไว้ว่าดิฉันจะวิ่งเข้าโรงเรียนเนี่ยวิ่ง

แล้วลืมดูว่าสนามโรงเรียนมันใหญ่มาก